เปิดศึกในยกที่หนึ่งมุมแดง
น้องปังปอนที่เพิ่งโค้นคุณเมมาหมาด
วันนี้เจอศึกหนักต้องมาสู้กับนักสู้มุมน้ำเงินคุณเบิร์ต
ช้างป่าจะเริ่มมาประมาณสักหกโมงกว่าๆหรือหนึ่งทุ่ม
เวลาเข้ามาก็ไม้นี่หักลาบไปหมด
ทุกครั้งที่พวกผมไปกรีดยางบีบหัวใจตลอดเวลาครับ
เคยเจอมากสุดกี่ตัวพี่เบิร์ต
น่าจะสิบฝ่าแล้วฮะสิบฝ่าตัว
ผมทำไว้ยี่สิบกว่าไร่ หมดเลยไม่เหลือเลย
ต้องจากบ้านนา ถูกเกณฑ์เข้ามากรมทหาร ไป ไม่กลับมาเลยบางกรวย ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน กติกาการแข่งขันนัก
กันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำตามเนื้อเพลง
เพื่อสะสมเงินทุนร่วมกันตาม
หากร้องผิดทั้งคู่แบ่งเงินทุนสะสมกันคนละครึ่ง
ร้องถูกต้องครบสิบเพลงรับไปเลยคนละหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยคนละสองในสามแผ่นป้าย
ตลอดการด้วนกันตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่
ร้องผิดได้หนึ่งคำเปลี่ยนเพลงและเพลงเก่งของคุณ

กับการต่อสู้ที่เข้มข้นนะครับนักสู้ทั้งสองคนบนเวทีเดียวกัน
ประชันว่าใครจะแม่นเนื้อเพลงมากกว่ากันถ้าร้องครบสิบเพลงถูกต้องทั้งสองคน
รับไปเลยคนละหนึ่งล้านรวมเป็นสองล้านบาท
ครั้งที่แล้วค่ะโอ้โหดุเดือดและเผ็ดมันมากนะคะ
สำหรับคุณน้าเมนะคะและน้องปังปอนนะคะ
สุดท้ายน้าเมย์ก็น็อกตัวเองกลับบ้านไปนะคะ
กับเงินห้าพันบาทนะคะส่วนน้องปังปอนยังอยู่ค่ะ
วันนี้ค่ะคุณผู้ชมที่รักนักสู้คนใหม่ที่จะมาดวน
และจะมาชิงเงินกันบนเวทีของเรามารออยู่แล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วไปทำความรู้จักกับเรื่องราวของเขากันก่อนค่ะ

สวัสดีครับ ผมชื่อนายธงชัย นามสกุลหาผล
อายุ สี่สิบสอง ปี มีอาชีพกรีดยาง
คติประจำใจของผมมองไปข้างหน้ายังมีความหวัง
มองไปข้างหลังอย่างมีบทเรียน วันนี้ผมจะสู้เพื่อครอบครัวครับ
เบิร์ตชายหนุ่มผู้มีอาชีพรับจ้างกรีดยาง
และเก็บขี้ยางบ้านอยู่จังหวัดฉะเชิงเทรา
สิ่งที่เป็นอุปสรรคต่อการกรีดยางของคนแถวนี้ก็คือ

อื่นครับผมที่อื่นจะต้องกรีดหลังจากเที่ยงคืนไปแล้ว
แต่ที่นี่ต้องกรีดตั้งแต่ห้าโมงแล้วต้องกรีดให้เร็วที่สุด
นะฮะไม่งั้นจะเจอกับช้างป่าซึ่งอันตรายมากครับผม
ช้างป่าจะเริ่มมาประมาณสักหกโมงกว่าๆถึงหนึ่งทุ่ม
เวลาเข้ามาก็ไม้นี่หักลาบไปหมดเสียงดังโอ้โหสนั่นหวั่นไหวไปหมดฮะ
ทุกครั้งที่พวกผมไปกรีดยาง บีบหัวใจตลอดเวลาครับ
กำลังใจสำคัญที่ทำให้เบิร์ตมีแรงพลังออกไปทำงานในทุกวันก็คือ
สมาชิกในบ้านของผมรวมตัวผมด้วยก็ทั้งหมดห้าคนฮะ
ก็มีพ่อผมอายุหกสิบเจ็ดปี ก็ป่วยเป็นโรคหัวใจฮะ
ผ่ามาถึงสี่ครั้งแล้วก็เจ็บออดแอดฮะทำอะไรไม่ได้
แม่ก็อายุหกสิบกว่าแล้วก็เจ็บออดแอดนะฮะ
เพราะว่าก็ไม่แข็งแรง แล้วก็ลูกสาวผมอีกหนึ่งคน
ตอนนี้ก็กำลังโตเลยครับผมภรรยาของผมก็ต้องแยกกันไปทำงานที่ชลบุรี
หนึ่งเดือนก็จะได้เจอกันสักสองครั้งเท่านั้นครับผม
ก็คิดถึงฮะแต่เพื่อความอยู่รอดก็ต้องทำครับ
วันนี้เบิร์ตพร้อมแล้วที่จะมาตามหาความฝันทำเพื่อคนในบ้าน
วันนี้ผมจะมาโชว์ลูกคอพร้อมกับเนื้อเพลงแม่นๆเพื่อเอาเงินรางวัลไปดูแลคนในครอบครัว

เปิดศึกในยกที่หนึ่งมุมแดงน้องปังปอนที่เพิ่งโค้นคุณเมมาหมาด
วันนี้เจอศึกหนักต้องมาสู้กับนักสู้มุมน้ำเงิน
คุณเบิร์ตที่ตามฝันเพื่อครอบครัว
ทั้งสองจะจับมือกันไปคว้าเงินล้าน
หรือจะมีคนพลาดพลั้งถูกชิงเงินไประหว่างทาง

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เอาละครับขอต้อนรับสู่รายการร้องได้ให้ล้าน

มากับคุณแม่นะครับที่มาเชียร์ทุกครั้งที่น้องมังกรอยู่บนเวทีนะครับ
ขอต้อนรับคุณแม่ทิพย์นะครับสวัสดีครับคุณแม่ครับ

ส่วนฝั่งพี่เบิร์ตนะคะมากับใครบ้างคะพี่

คุณพ่อทองศรีนะคะแล้วก็น้องมุกนะคะ

ฉะเชิงเซาพูดยากเหมือนกันนะฮะฉะเชิงเซา
ริ้วก็แล้วกัน ครับผม แปดริ้วเนาะ ค่ะ
ถึงแม้ว่าเราจะเป็นเด็กอายุน้อยกว่าแต่ในฐานะที่เราเนี่ย
เป็นผู้ที่สามารถชิงเงินจากน้าเมมาได้สำเร็จ
ในคราวที่แล้วสองหมื่นบาท
แต่อันนี้ร้องไปทั้งหมดกับน้าเมกี่เพลง
สองเพลง สองเพลงได้สองหมื่นเลยมีอยู่ในกระเป๋าแล้วให้คุณแม่
สองหมื่นที่ได้มาจากรายการของเราที่ชิงไปได้เนี่ยปังปอนจะเอาไปทำอะไรบ้างคะ
จะเอาไปช่วยแม่ด้วยค่ะแล้วก็จะเอามาเป็นทำเป็นทุนการศึกษาตัวเองด้วยค่ะ คุณพ่อถ้าสมมติว่าเลือกได้ในรายการของเรานะอยากให้พี่เบิร์ตได้เงินไปสักเท่าไหร่ ได้เป็นล้านนะครับ คิดว่าลูกชายเราจะทำได้ไหมเงินล้านเนี่ย คิดว่าจะทำได้เนี่ย สบายสบาย ครับ

ยาง นะ ครับผม พี่เบิร์ตเป็นสวนของเราเองหรือว่าเรารับจ้างคะพี่ รับจ้างฮะ
กรีด ครับ รับจ้างกรีด ได้เป็น รายวันหรือตามน้ำหนักน้ำยาง ใช่ฮะเวลาไปเก็บแล้วก็แบ่งกันคนละครึ่งกับเจ้าของสวนอย่างนี้ครับผม อ๋อ อ๋อ แล้วก็ที่ทราบกันมาเนี่ยส่วนใหญ่เวลาไปกรีดต้องไปกรีดตอนกลางคืนใช่ไหมครับยาง ใช่ฮะเวลากรีดยางนี่จริงๆแล้ว กรีดยางนี่จะต้องกรีดหลังจากเที่ยงคืนไปแล้ว น้ำยางมันถึงจะออกดีฮะ โอ้ อืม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
นะฮะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวพี่ใหญ่เขาจะมา ครับ พี่ช้าง กลางคืนคือเขาจะลงมาเพ่นพ่านเดินหาอาหารของกิน นั่นก็ หมายความว่าการกรีดยางในแถบที่พี่อยู่ต้อง กรีดกลางวันเท่านั้นถึงจะปลอดภัย อย่างนี้น้ำยางก็ไม่ค่อยได้ผลผลิตสิฮะ ใช่ครับ ผม ใช่ ใช่ครับ ใช่ฮะก็ประมาณครึ่งต่อครึ่งเลยครับผม เคยเสี่ยงชีวิตไหมว่าเอ้ยเดี๋ยวเราต้องกรีดกลางคืนบ้างเพื่อผลผลิตน้ำยางที่ต้องแบ่งกันคนละครึ่งแล้วเราจะได้ตังค์มากขึ้นเคย

คามเขาอย่างนี้ฮะ เขาก็จะมา ค่ะ
ทำร้ายเราได้อย่างนี้ครับผม ต่างคนต่างกลัว
แรก กลิ่นช้างเหรอ กลิ่นกลิ่นช้างอะ

เสียงไม้ก็จะหักมาแบบ

แล้วทีนี้ถ้าบ้านไหนมีหมา
หน่อยอันนี้จึงช่วยเราได้เยอะเลย ค่ะ

ช้างมาแน่ ค่ะ ใช่ฮะ ฮะ ใช่ครับผม จะได้รู้ไว้ก่อน แล้วเคยเจอมากสุดกี่ตัวพี่เบิร์ต
เวลามาเป็นแก๊งเนี่ย น่าจะสิบฝ่าแล้วฮะสิบฝ่าตัว ช้างสิบกว่าตัวน่ะ
แล้วเป็นช้างป่าที่ไม่ไม่เคยฝึก ความน่ากลัวขนาดไหนพี่ ใช่ฮะ โอ้ย น่ากลัวมากๆจริงๆคือ
เราเคยเห็นแต่ ตาม สวนสัตว์หรือว่าอะไรอย่างนี้เราว่า สวน
เออแล้วเขาน่ารักแต่ว่าคือเขาไม่กลัวอะไรทั้งนั้น
คือเขาเดินหน้าอย่างเดียวเอ่อเรามาเราจะไปกั้นไปอะไรเขาไม่ได้เลย
คือทุกอย่างต้องปล่อยไปตาม ปล่อยปล่อยไปตามอันนี้เขาเลย ต้องปล่อยเขา
ก็ปล่อยให้เขาผ่านไปจนสุดท้าย เขาเคยแบบเดินอย่างที่พี่ว่า ใช่
เดินไม่กลัวอะไรเลยเคยทำลายบ้านบ้างไหมพี่ อ่า ยังไม่เคยทำลายบ้านฮะ
ค่ะ อ่าเพียงแต่ว่าอาจจะเป็นต้นไม้เป็นอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าเขาจะมีทางเดินของเขาแต่ถ้ามีบ้านเขาก็จะไม่แวะเข้าไป
ค่ะ เขาจะมีทางของเขาก็จะเดินไป อ๋อเราก็จะเห็นเขาอยู่
พี่เคยเห็นใกล้สุดระยะไหนที่ว่าสิบกว่าตัวเนี่ย
โอ้นี่ก็ขนาดน้องน้องเนี่ยฮะ ที่นั่งกันอยู่ตรงนี้เหรอ

เราอยู่บนที่หน้าต่างเราก็เปิดแง้มดูอะไรอย่างเงี้ยเราเราไม่กล้าออกไป
เขาก็มาก็ด้วยความแบบบูบืบกันมาอันนี้ยุคตั้งแต่คุณพ่อเลยไหมคะ?
คุณพ่อทองศรี คือช้างกับชาวบ้านแถวบ้านเรานี่ก็คือ
คุ้นชินว่าอย่างนั้นตั้งแต่รุ่นคุณพ่อเลยไหม มันมีแค่สี่ห้าปีมานี้ครับ
อ๋อเหรอคะสมัยก่อนไม่มี คุณพ่อคิดว่าอะไรคะ แต่ก่อนไม่มี
ทำไมเขาถึงแบบว่าย้ายถิ่นฐานมาอยู่ใกล้เราในระยะสี่ห้าปีที่ผ่านมา
คงจะข้างในคงจะไม่มีอาหารจะกินช้างก็เยอะขึ้น ค่ะ
แต่ป่าก็น้อยลงมันก็คงจะออกมาอยู่ข้างนอก ในป่าไม่อุดมสมบูรณ์เท่ากับสิ่งที่ชาวบ้านปลูกอยู่ข้างนอก ครับผม ครับผม
แถวบ้านมีอะไรปลูกบ้างคุณพ่อ อยู่บ้านก็มีสับปะรด ขนุน แล้วก็ พวกมันสำปะหลัง
แล้วก็พวก อิปถาทุกอย่างละกงละกอมีหมดนะฮะก็ได้กินกัน
เคยคุยกันไหมคะกับชาวบ้านเพื่อนบ้านว่าเอ้ยเอาไงกันดี
ก็คงจะแก้ไขไม่ได้แล้วก็ต้องมีการว่าเออ เรารู้จักหลบ
เพราะเราต้องป้องกันชีวิตเราเองด้วย ครับผม ค่ะ

เกลี้ยงเลยนอกจากกินแล้วก็ยังละเลง

ไปหมด คุณพ่อคุณพ่อเคยได้รับความเสียหายจากพืชพืชผลของตัวเองเนี่ย ครับผม
ให้กับช้างมากที่สุดขนาดไหนคุณพ่อ
ก็เคยปลูกมันสัมปะหลังก็เคยได้ สี่ห้าตัน
ปีนี้เหลืออยู่แค่ร้อยหกสิบโล
ฮะจากสี่ห้าตันนะนะครับ เหลือร้อยหกสิบโล ไปไหนหมดอะคะ ผม ครับผม ก็

พ่อใหญ่เขามากินหมดเรียบร้อยเราไม่รู้ทำไงได้แต่ตาปิบ ครับผม
ก็นั่งดูจะไปสู้เขาได้ไงเขาตัวเขาเริ่มมาเทิมกว่านั้น
นั่งดูตาปิบเหรอคุณพ่อ
แต่ยังดีก็ยังมีอนุรักษ์เข้ามาช่วยอยู่ด้วย
พวกกลุ่มอนุรักษ์ช้าง ต้องบอกเลยว่าช่วงโควิดนี้นะคะ ครับผมพวกอนุรักษ์
ไม่ใช่เฉพาะมนุษย์นะที่เดือดร้อนสรรพสัตว์ต่างก็เดือดร้อนเช่นกัน
โดยเฉพาะช้างเนี่ยเนื่องด้วยเขาก็ทานเยอะ
แล้วก็เราก็ผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยปีนี้ก็เรียกว่าไม่ค่อยงดงามเท่าไหร่นะคะ
ลำบากกันไปหมดนะคะมีศูนย์อนุรักษ์ช้างหลายศูนย์ด้วยกันนะคุณผู้ชม
ที่พยายามออกมาลนลงนะคะให้บริจาคนะคะให้กับศูนย์ช้าง
เพื่อช่วยเหลือนะคะตอนนี้ก็ยังขาดแคลนกันเยอะ
ถ้าคุณผู้ชมมีใจนะอยากช่วยเหลือนะก็สามารถบริจาคได้
เดี๋ยวไปดูตามองค์กรต่างรวมถึงที่แปดริ้วด้วยนะคะ
ช่วยช่วยกันนิดนึงเผื่อชาวบ้านจะลดความเดือดร้อนได้ลง
ใช่นะครับเพราะว่าช้างเนี่ยเขาไม่รู้หรอกว่า
ต้นไม้ต้นนี้คนเป็นคนปลูก

จากกรณีแบบนี้เนี่ยการทำมาหากินมีผลกระทบอะไรกันบ้างฮะ
ผลกระทบก็คือจริงๆแล้วมันจะต้องได้มากกว่านี้เนาะ ค่ะ
แล้วทีนี้มันลดลงมาแบบมาก
อย่าเรียกว่าครึ่งเลยเหลือเศษ จากกี่ตันนะ ใช่ใช่
เหลือ ร้อยกว่าโลอย่างเงี้ย ใช่ครับ ใช่ฮะแล้วจริงๆแล้วผมไม่ได้แค่กรีดยางอย่างเดียว
ผมก็ทำอ่าอย่างของพ่อเหมือนกันผมก็ทำไร่มันสำปะหลังเหมือนกันครับค่ะ
เขาลงเอาไว้แล้วทีนี้เขาก็ไปก็กลับไปกลับก็ดึงทุกวันทุกวันก็หมด
ผมทำไว้ยี่สิบกว่าไร่หมดเลยไม่เหลือเลย อืมอย่างนี้รายได้ก็
ลดน้อยลง ใช่ครับ ฮะใช่ โอ้โหทุนหายกำไรหด โอ้โหละเนระนาดนะคะ
ถ้าอย่างนั้นค่ะมาวันนี้เอาทุนค่ะเพื่อไปปลูกต้นไม้เลี้ยงช้างกันอีกสักรอบหนึ่ง
มาชิงเงินค่ะในรายการของเรานะแหมอันนี้ก็เท่ากับมูลนิธิทางอ้อมเหมือนกันนะคะเนี่ย
อนุรักษ์ช้างป่าอนุรักษ์นะฮะก็ขอให้ระมัดระวังกันนิดหนึ่ง
นะครับเราก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยเขาก็เป็นสัตว์ร่วมโลกกับเราเหมือนกัน
ครับผมนะฮะก็ค่อยอยู่แต่ว่ามารายการเราได้ครับ
เรายินดีช่วยเหลือค่ะนะฮะเอาละครับตอนนี้ทราบเรื่องราวนะครับ
ของนักสู้ชิงล้านของเราไปแล้วนะครับคุณเบิร์ตพร้อมนะครับ
คุณเบิร์ตพร้อมครับยกที่หนึ่งนะครับเงินทุนสะสมมูลค่า

ยกที่หนึ่งของคุณเบิร์ตมาเลยครับ
เป็นเพลงดังเพลงหนึ่งเหมือนกันในยุคหนึ่งนะครับเป็นไงครับคุณเบิร์ต
เพลงนี้ฟังฟังเยอะมากแต่ไม่ค่อยได้ร้องเพราะว่า skill ในการร้องของพี่ยิ่งยงเขาสูงมากเลยแล้วไม่ค่อยเอากล้าไปร้องสักเท่าไหร่
ค่ะ ถ้าไม่มั่นใจใช้ตัวช่วยเลยค่ะพี่เบิร์ตแต่จริงแล้วเพลงของพี่ยิ่งยงเนี่ยดนตรีขึ้นหัวมาคล้ายๆกันหมด
เพลงนี้พี่เบิร์ตคิดว่าเพลงอะไรคะ อ่าสมศรีหนึ่งเก้าเก้าสองครับ
แน่ใจนะคะ เพราะว่าอินโทรคล้ายกันทุกเพลง แน่ใจ มีคล้ายๆนะครับ
แต่ว่าต้องการเนื้อร้องนะครับคีย์อาจจะไม่ถึงหรือว่าอะไรก็ไม่เป็นปัญหาอะไรเท่าไหร่นะครับ
ก็ไตรตองดูให้ดีถ้าคิดว่าเนื้อเพลงเราถูกต้องหมด ก็ร้องได้นะ
แต่ถ้าไม่มั่นใจนะครับเรามีตัวช่วยให้คุณเบิร์ตนะครับสามแผ่นป้ายเลือกใช้ได้สองแผ่นป้าย
และในยกที่หนึ่งนี้นะครับคุณเบิร์ตจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ประหนึ่งว่าพี่เบิร์ตอ่อน

แต่ถ้าเกิดไม่ใช้แล้วร้องผิดก็จะซ้ำโดนซ้ำเยอะเหมือนกันนะ
อ่าไม่แน่นะฮะ ก็ตัว ช่วย มีไว้ใช้ได้ใช้กันแน่นะครับนะอันนี้เอา ปลอดภัย ก่อนนะพ่อนะค่ะ
เอาละครับมีทั้งหมดสามแผ่นนะครับคุณเบิร์ตมีสิทธิ์เลือกได้สองแผ่นนะครับ
บอกหมายเลขมาได้เลยนะครับว่าเป็นหมายเลขหนึ่ง สองหรือสามนะครับ
แล้วคุณเบิร์ตครับเลือกแผ่นไหนครับ
หนึ่งครับ หนึ่งนะครับ
รักพ่อต้องเชื่อพ่อนี่พ่อเชียร์หมายเลขหนึ่ง
มาดูกันนะครับแผ่นที่หนึ่งก็คือ
ร้องเพลงเก่งของคุณครับ

ได้จริงค่ะอย่างที่เชียร์เลยค่ะร้องเพลงเก่งเนาะ
เรามีให้สามแผ่นเลือกใช้ได้สองแผ่นก็คงใช้แค่แผ่นนี้แผ่นเดียว
นะครับเพราะว่าเป็นแผ่นที่ต้องการทีเดียวเพลงเก่งของคุณเบิร์ตก็คือเพลง

ทบสองลูกอีสานของคุณไผ่
ค่ะใช่ไหมฮะพี่เบิร์ตค่ะเพลงนี้ค่ะถึงเป็นเพลงเก่งก็ห้ามร้องผิดนะคะ
ต้องร้องให้ถูกเพื่อจะต้องชิงเงินมาให้ได้
พร้อมยังคะ พ่ออยากพูดอะไรกับพี่เบิร์ต พร้อมแล้วครับ
บอกให้มันเอาเต็มที่ ลองจำเนื้อให้ได้
มีอะไรอีกไหมฮะ แค่นั้นแหละสู้ แค่นั้นแหละสู้ๆ

ยกที่หนึ่งนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
ยกที่หนึ่งเพลงมาครับ
มาประจำการชายแดนมาเล
บ้านเมืองขัดแย้งสายตาระแวงพาให้ว้าเว
ชีวิตดังเรือลำน้อยลอยเล
แขวนบนเส้นด้ายปลายกระบอกปืน
บ้านเกิดเมืองนอนที่จำจากจรตอนนี้
ลมดึกโชยมาวิววี
คงหลับฝันดีกันตลอดคืน
หนุ่มทหารเกณฑ์ออกลาดตระเวนเสียจนดึกดื่น
เดือนเงาดาวตกเสียงนกกลางคืน
แววซ้อนเสียงปืนจากชายเขา ไกล
ในวันดีๆที่ไม่มีสถานการณ์
สาวเว้ายาวีกับบ่าวอีสาน
เคยยิ้มให้กันแบ่งปันน้ำใจ
ต่างภูมิลำเนา แต่ว่าเฮาก็เป็นคนไทย
ปลดประจำการกลับบ้านเมื่อไร
เบอร์ที่น้องให้จะมันโทรมา
เทือกเขาบูโดทาบทะมึนไกล
มากมายความลับกี่ดวงชีวิตที่มอดดับ
สังเวยความเชื่อแยกดินแบ่งฟ้า
อยู่ป้อมน้อยๆกอดปืนยืนยามตีสามกว่ากว่า
เสียงโอละเยของแม่แววมา
หัวใจครวญว่าคิดฮอดบ้านเด
ในวันดีๆที่ไม่มีสถานการณ์
สาวเว้ายาวีกับบ่าวอีสาน
เคยยิ้มให้กันแบ่งปันน้ำใจ
ต่างภูมิลำเนา แต่ว่าเฮาก็เป็นคนไทย
ปลดประจำการกลับบ้านเมื่อไร
เบอร์ที่น้องให้จะมันโทรมา
เทือกเขาบูโดทาบทะมึนไกล
มากมายความลับกี่ดวงชีวิตที่หมดดับ
สังเวยความเชื่อแยกดินแบ่งฟ้า
อยู่ป้อมน้อยๆกอดปืนยืนยามตีสามกว่ากว่า
เสียงโอละเฮของแม่แววมา
อยู่ป้อมน้อยๆกอดปืนยืนยามตีสามกว่ากว่า
เสียงโอละเฮของแม่แววมา
หัวใจครวญว่า คิดฮอดบ้านเด
ที่หนึ่งคุณเบิร์ตตัดสินใจใช้ตัวช่วยได้ร้องเพลงเก่งผ่านไปได้อย่างราบรื่น
ช่วงหน้าถึงทีของน้องปังปอนแชมป์เก่าที่จะขึ้นเวทีมาร้อง

แม่ดูแลดีมากค่ะดีจนแบบว่าเราไม่คิดว่าเราจะมีแม่อีกคนนึงค่ะ
ดีจนแบบมันไม่มันไม่ขาดเหลืออะไรเลยอะค่ะ
ไปเป็นหนุ่มปทุมธานี เงินก็ดีขายที่ดินรวย
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน นักสู้ชิงล้าน